สวัสดีค่ะ บันเทิง ไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดี ค่ะ
วันเสาร์วันหยุดแบบนี้ค่ะอัปเดตข่าวบันเทิงกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกก็คงเป็นเรื่องของเก้าคนละเก้าของพี่ตูนนี่แหละค่ะ
ให้ร่างกายได้พักฟื้นนะเพื่อที่จะมีแรงฮึดวิ่งต่อนั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะล่าสุดวันนี้เจ้าตัวและทีมงานเก้าคนละเก้ากลับมาวิ่งอีกครั้งแล้วนะคะ
โดยออกสตาร์ทจากจุดแรกกิโลเมตรที่ แปดห้าหนึ่ง บริเวณโรงเรียนวัดบางแหวนค่ะ
พื้นที่เขตจังหวัดชุมพรในเวลาตีห้านะคะ
พร้อมกับคณะวิ่งแม้ว่าจะเช้าสักขนาดไหนแต่ว่าตลอดสองข้างทางค่ะ
ยังคงมีพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่มารอส่งกำลังใจและก็มอบเงินบริจาคกันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนทางด้านคนบันเทิงเองก็มาร่วมวิ่งในรอบนี้หลายคนเลยนะคะ
ก้อยรัชวินกำลังใจคนสำคัญกลับมาแล้วด้วย
รวมไปถึงเจมส์จีรายุก็มา
บอยปกรณ์เต้ยจรินพรชัดบอดี้แลมและพี่บัวขาวบัญชาเมฆ
บอกเลยว่ารายหลังนี้นะคะบอกกับทีมข่าวว่าวันนี้ฟิตมาก
ถ้าเป็นไปได้อยากจะวิ่งกับพี่ตูนให้ถึงแม่สายเลยค่ะ
เห็นพี่ตูนเขาทำเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ต่อสังคม
พูดง่ายเนอะมันเป็นทางเราอยู่แล้ว
ตั้งใจครับจริงแล้วถ้าเกิดมีโอกาสจริงเราอยากจะร่วมกับพี่เขายันนู่นแล้วครับ
สุดประเทศจีนก็ว่าได้นะครับเรามันเป็นอะไรที่ที่ชอบอยู่แล้วนะครับ
ก็ได้คุยกับพี่เขาแต่ว่านะครับเบื้องต้นเราก็อยากเราก็จะมีงานนะครับส่วนตัวของเรานะครับ
ภารกิจส่วนตัวแล้วก็อาจจะคุยกับพี่เขาว่าทางทีมงานว่าเราจะไปรับช่วงต่อไป
อยากจะร่วมช่วยให้กำลังใจพี่เขาอย่างสุดทางสุดความสามารถ
สิ่งที่ ยอมรับพี่เขาคือจิตใจที่เขามีความพยายามนะครับ
ว่าเขาจะทำให้สำเร็จที่เขาตั้งใจเอาไว้
พี่บัวพี่ตูนเขาไปถึงเชียงรายเอง

สำหรับคนที่เป็นห่วงอาการบาดเจ็บของพี่ตูน
ทีมข่าวของเราเข้าไปสอบถามเรื่องนี้
จากทีมงานที่ดูแลอย่างใกล้ชิดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทางทีมงานบอกว่าเมื่อวานนี้ทางคุณหมอมีการทดสอบการวิ่ง
ผลออกมาสภาพร่างกายโอเคเลยน่าพอใจค่ะ
ทำให้โดยรวมวันนี้ก็ดีมากนะคะ
พี่ตูนวิ่งด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม
และยังไม่มีอาการใดเกิดขึ้นระหว่างวิ่งค่ะ
จังหวะการวิ่งมีหยุดเดินสลับบ้างเป็นระยะ
เนื่องจากว่าเส้นทางบางช่วงก็มีความลาดชัน
ทางทีมงานเก้าคนละเก้าก็ได้ปรับระยะในการวิ่งแต่ละเซต
กระชับมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ
ขณะนี้พี่ตูนก็กำลังวิ่งไปสู่เซตที่สามแล้ว
ซึ่งเส้นทางการวิ่งของพี่ตูนในวันนี้
จะวิ่งเป็นระยะทางทั้งหมด ห้าสิบ กิโลเมตร

เลียบชายทะเลในเขตอำเภอบางสะพานค่ะ
แหมเราคนกรุงเทพก็รู้สึกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว

แรงวิ่งของพี่ตูนเก้าคนละเก้าตอนนี้
เงินบริจาคตอนนี้สามร้อยกว่าล้านแล้ว
ใช่คุณสามร้อยยี่สิบเก้าเมื่อกี้เช็คไปเมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็เชื่อว่าวันนี้จะพุ่งทะยานขึ้นไปอย่างเรื่อยแน่นอนนะคะ